ว่าแล้วนะคะก็มาดูกันต่อจากงานกาล่าละครเวทีเมื่อวานนะคะ

แต่เรื่องร้อนที่บอกว่าคบซ้อนใช่นางสาวนางเอก ยังไงล่ะพี่แจ๊
คบซ้อนกับนางระหว่างคุยกับนาง
ก็ไปหาน้องเพลงด้วย
น้องเพลงกับแฟนไฮโซเนี่ยจะเปิดตัวกันไปเนี่ย
น้องผู้หญิงเขาก็มีการแบบมีคนเอามาแชร์นะ

ภาพช่อดอกไม้ก็เหมือนจะซื้อจากร้านเดียวกัน

และยืนยันว่าลูกไม่ได้ครบซ้อนไปฟังเลยค่ะ
ข่าวก็คือข่าว
ก็คือพูดได้เท่านี้ว่าคือมันเป็นเรื่องจริงแบบนี้
ว่าน้องเพลงเขาก็ทำถูกต้องถูกเวลา
เพราะจริงๆเนี่ยเราก็รู้ว่าลูกในช่วงนั้นเนี่ย เรียน
แล้วก็มีใครอยู่ในชีวิตในตอนนั้น
คือน้องๆนี่ปรึกษาพี่ตู่ตลอดในทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ
เขาเป็นห่วงไหมตรงนี้คือเกรงว่า
จะมีการเข้าใจผิดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะเรื่องครบซ้อนตอนนี้
คือเวลามันอาจจะช่วงเป็นคาบเกี่ยวกันพอ